สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
มาค่ะวันนี้สิบเจ็ดมกราคมหนึ่งห้าเก้า
วันความหวังแห่งชาติกันเลยทีเดียว ถูกต้องนะฮะคือรางวัลที่หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยมันออกเลขนี้เหรอใช่พี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดเนี่ย
เหรอ ไม่ใช่มันต้องลงท้ายด้วยหนึ่งห้าเก้า
นี่แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า
นี่คุณไปเอาอะไรเนี่ย มันจะออกเลขไหนเนี่ย เอาเลขไหน นี่ค่ะ
หนึ่งห้าเก้าพี่ เพราะหนูจำได้อยู่ว่าเป็น ลงท้ายด้วยหนึ่งห้า
แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้านะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัว
นะฮะเก้าสองนะครับ นี่นะฮะเลขหน้าสามตัวก็เจ็ดสามหนึ่ง
แล้วก็เจ็ดแปดหก แล้วก็เลขท้ายสามตัวนะครับห้าสองเก้าแล้วก็
หนึ่งหนึ่งเก้า ใครเป็นผู้โชคดีกันบ้างวันนี้ ขอแสดงความ
ยินดีกับเศรษฐีทุกท่านนะฮะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งห้าเก้าซื้อไม่ได้
คุณแม่ทำไมอะเขาไม่มันไม่มีหรอกคนซื้อกวาดแขวงมีเกลี้ยง
หมดเลยอย่างนี้เหรอ หายหัวเลย ไม่มีนะพี่เมย์ เขาส่งมาแต่
เช้าไม่หมดหนึ่งห้าเก้าสองเก้าเก้าสองเนี่ยเลขมันมาจากที่
ไหนกันนี่เลขของมดดำนะหนึ่งห้าเก้าเมื่อวานไปถ่ายรายการ
กระชาพาอืมเสร็จแล้วปุ๊บอยู่ดีตอนกลับไปไหว้ก็ไปถ่าย
หลวงพ่อรวยอะไปกราบสรีระสังขารที่เห็นคนใส่เลสหลวงพ่อรวย
ก็เลยไปทำรายการกับหลวงพ่อรวยเนี่ยแหละ ปรากฏว่าตอนขับกลับ
กำลังจะไปถ่ายอีกโลนึงตัวเฮียโตเบลเลอร์เลยตัวขนาดนี้
คือตัวขนาดใหญ่กว่าโต๊ะนี้อีกอะ

วิ่งเร็วเคยเจอวิ่งหลบทำไม่ทันวิ่งเร็วจริงจริง แล้วตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน อยู่บนรถนะ
นี่จังหวัดอะไรคะไปจังหวัดอะไรนะ ใช่ไหม ไปอะไรสระบุรี อายุทยา
สระบุรีหลวงพ่อรวยอะโอ้โหคนแบบมหาศาลจริงจริงแล้วก็เลยออก
เลขรถคุณหนึ่งห้าเก้าเลขทะเบียนคุณเนอะ เลขทะเบียนทุกคันก็ใช้คัน
เลขนี้ แล้วก็สองตัวก็คือเลขอะไรนะ เก้าหรือเก้าสอง
เก้าสองเก้าสองก็เหมือนกันหาไม่ได้เหมือนกัน
แล้วเก้าสองมาจากไหนอะเหมือนเหมือนมันเจ๊ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์
อืมนะใครโชคดีก็ดีใจด้วยจริงจริงนะคะไปดูเรื่องของสถานการณ์
โควิดในประเทศไทยสำหรับวันนี้กันสักนิดนึงค่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่
หกพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายในขณะที่ผู้เสียชีวิตนะคะเพิ่มเติม สิบสาม
รายด้วยกัน นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ท่านก็มีการเปิดเผยเรื่องของผลการทดสอบการฉีดวัคซีนสลับแล้วก็มี
เข็มกระตุ้นเข็มที่สามมีแปดสูตรด้วยกันน่ะนะคะท่านก็ออกมาบอก
บอกว่าผลการทดสอบภูมิคุ้มกันของวัคซีนที่มีผลต่อเดลต้าเนี่ยนะคะ
ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีในแปดสูตรนี้แต่ถ้าไปเจอกับสายพันธุ์โอมิครอน
ต้องบอกว่าภูมิคุ้มกันลดลงทุกสูตรวัคซีนเลยทีเดียว
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการบอกว่าเข็มกระตุ้นเข็มที่สามเนี่ยมันมีความสำคัญมากจริงนะคะ
ท่านบอกว่าแสดงว่าเชื้อกลายพันธุโอมิคอนมีความสามารถหลบวัคซีนได้มากขึ้น
อันนี้ในกรณีของโอมิคอนนะคะส่วนอีกสูตรนึงเนี่ยที่เขากำลังหาเลือดมาตรวจ

ต้องหาคนมาตรวจก่อน
กรณีติดเชื้อโอมิคอนแล้วภูมิคุ้มกันหลังติดเชื้อ
จะช่วยจับเดลต้าด้วยหรือไม่นะคะ

ภูมิคุ้มกันของวัคซีนต่อสายพันธุเดลต้า

ถ้าเป็นผลกับเดลต้าอยู่ที่ สองร้อยหนึ่งจุดเก้า ต่อโอมิคอน

ก็คือลดลง สิบเจ็ดจุดสามห้า เท่าเลยทีเดียว

แต่ถ้าเป็นโอมิครอนจะเหลืออยู่ที่ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่งค่ะ
ก็คือลดลง เก้าจุดห้าสาม เท่า

ก็คือลดลง เก้าจุดแปดแปด เท่า
เดลต้าจะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งนะคะ
แต่พอเป็นโอมิครอนเนี่ยก็ลดลงมาเหลือยี่สิบเอ็ด
ลดลง ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด เท่าเลยทีเดียว

ถ้าเป็นสูตรที่มีการฉีดบูสเตอร์ด้วย
ถ้าเป็นผลอยู่กับเดลต้าเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่ง นะคะ
แต่พอเป็นโอมิครอนอยู่ที่เจ็ดสิบ

ใช่ค่ะทดสอบภูมิคุ้มกันของวัคซีนค่ะพี่
อันนี้คือตัวเลขของผลทดสอบภูมิคุ้มกันของวัคซีน

หมายถึงว่ามันสามารถที่จะมีภูมิอยู่แค่สองร้อย
ในกรณีที่ถ้าเป็นเดลต้าจะอยู่ที่เจ็ดร้อย

ดูภูมิคุ้มกันยังพอแบบสูงอยู่
แต่พอมาเจอเชื้อสายพันธุมิครอนปุ๊บ
ถึงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนเขาก็มีการเลี้ยงให้ดูว่าในแปดสูตรนี้
ฉีดวัคซีนอะไรไปผลเทียบภูมิออกมาเป็นเท่าไหร่
เพราะว่าจริงเขามีการนำคนที่ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วนะคะ

แล้วก็สามเข็มแล้วเนี่ยมาวัดภูมิคุ้มกันแล้วเอามาตรวจเทียบให้ดู
อันนี้เป็นของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ในขณะที่จริงของโรงพยาบาลศิริราชเองก็มีการตรวจเหมือนกัน

เขากำลังจะบอกว่าเข็มที่สามเราต้องไปฉีด
เราจะเห็นเลยว่าตัวเลขภูมิคุ้มกันต่อเดลต้าเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบสูง
เมื่อเทียบกับการฉีดสองเข็มนะคะชัดเจนมากอันนี้
ก็เลยบอกว่าจริงการฉีดเข็มสามเนี่ยสำคัญ

ลดลงประมาณหนึ่งก็ประมาณ สองจุดห้าแปด
เอาง่ายว่าเราดูสองเข็มอะ

แต่จริงแต่จริงแต่ละสูตรที่มีการ
ไปฉีดบูสเตอร์เข็มสามได้ต้องดูระยะเวลาด้วยนะคะ
เป็นเข็มที่สองหรือเข็มที่สามอยู่ในนั้น

ประกาศล่าสุดคือสิบเอ็ดมกราคม

ทีนี้มันมีกรณีของคนที่เสียชีวิตด้วยโอมิครอน
ที่เราเห็นรายแรกใช่ไหมคะที่อยู่สงขลา
ทีนี้คุณหมอเองก็มีการออกมาพูดทีแรกว่าอ้าวสองเข็มแล้ว
จริงเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าให้ไปกระตุ้นเข็มสาม
แต่คุณยายเพิ่งฉีดไปได้แค่เว้นประมาณสี่เดือน
แต่ตามกำหนดคือมันต้องหกเดือนไง

จริงเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยไม่ใช่เหรอวันนี้

แล้วก็เราไม่รู้ภาวะโรคแทรกซ้อนของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
แต่คราวนี้อย่างที่เมื่อกี้พี่หนุ่มถามว่า

แต่หมอบอกคุณมดครับเนื่องจากคุณเจอคนเยอะ
คุณมาได้แล้วครับเข็มที่สี่ที่คุณซื้อเอาไว้
อันนี้คือในกรณีที่ซื้อ ที่ซื้ออันนี้คือซื้อ
ถ้าไม่ได้ซื้อเป็นกรณีที่เราไปฉีดตามระบบปกติอย่างนี้

สรุปจะลดลงมาเหลือสามเดือนไหมหรือยังไง
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสรุปจะออกมาบอกว่า แต่อันนี้ของพี่ก็สามเดือนคิดว่าซึ่งรอถึงกุมภาเธอให้ครบสาม
ในตัวคุณแม่จะมีสี่สายพันธุ์เหรอถ้าคุณแม่ฉีดอีกเข็ม

แต่ตอนนี้จริงแล้วคือถือว่าวัคซีนก็มาเยอะแล้วแหละ

แต่คนที่เขาบอกว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
แต่ที่คุณหมอบอกว่าพี่จะมีคนเยอะ
เขาจะบอกว่าถ้าคุณไม่รีบจองสิทธิ์หรือรีบฉีดวัคซีนของคุณอาจจะถูกสละสิทธิ์ไปนะ

อืมเนาะ มันก็คุ้มกันตัวเองอะ นะครับ
ก็ที่วัดสารารีครับที่บังไผ่นนทบุรีนะฮะ
ก็มีเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของวัดแห่งนี้นะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยก็
เดินทางมาที่วัดแห่งนี้ครับไปทำบุญหนุนดวงชะตาเสริมบารมี
ด้วยการลงหน้าหน้าทอง โดยพระครูสมุนพดลปิยธรรมโม
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสารารีท่านเปิดเผยบอกว่าการเขียนยันต่าง
เป็นการเตือนสติทุกคนให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม
รักษาศีลฮะนี่อันนี้หน้าทองเต็มหน้าในส่วนของการเขียนยันต่างต่างนะครับ
แล้วก็การลงหน้าทองเนี่ยนะฮะเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ
ให้กับผู้ที่ทำบุญที่วัดโดยที่วัดเนี่ยนะฮะ
จะมีการทั้งเติมหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลว มีการเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือ
แล้วก็การลงหน้าหน้าทองแบบเต็มใบหน้าอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะอ่า
ซึ่งผู้ที่มาเนี่ยนะครับก็ต้องการลงหน้าทองแบบทั่วใบหน้า
ต้องทำการจองคิวไว้ล่วงหน้าซะก่อนนะครับเนื่องจากคนเนี่ยแห่มาเสริมดวงชะตากันแน่นวัด
ทางด้านนางสาววีครับอายุสี่สิบหกปีเป็นพนักงานร้านโทรศัพท์ชื่อดัง
ก็บอกว่าเดินทางมาจากสารยาโดยให้ทางหลวงพ่อเนี่ยลงหน้าหน้าทองให้
แล้วก็เขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีให้ที่มือเพื่อช่วยในเรื่องของการงานเรื่องของความรัก
แต่จะเน้นเรื่องของการงานเป็นหลักซึ่งทราบข่าวมาจาก ยูทูบ นะฮะ อืม
ส่วนตัวก็ชอบศาสตร์การเสริมดวงประเภทนี้อยู่แล้ว นี่นะครับ
ทีนี้อีกมุมหนึ่งครับทางพระพยอมนะฮะพระพยอมเจ้าวัดวัดสวนแก้ว
ท่านก็ออกมาสวนเรื่องนี้เลยนะครับ คือท่านก็บอกบอกว่าคนการศึกษาไม่เพียงพอ
ฝ่ายพระก็ไม่รู้กิจของตนเนี่ยคืออะไรและไปทำให้ประชาชนฉลาดขึ้นหรือฉลาดลง
ถ้าลงหน้าทองแล้วมันดีทำไมไม่ไปช่วยกระทรวงการคลัง
กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรประเทศเนี่ยมันจะได้เจริญ
มันจะได้บึ้มขึ้นมาไม่ใช่เจิมแค่คนสองคน
แต่ที่แปลกก็คือคนท้องถิ่นไม่สนใจแต่คนไกล
ใช้วิธีการโปรโมทและก็สร้างกระแสร่ำลือ การเจิมเนี่ย
ถ้าพระไปแตะนิ้วที่หน้าผากจะกำหนัดหรือไม่
ถ้าไม่กำหนัดก็ถูกตำหนิติเตียนเจ้าคุณอ่า
พระคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับที่จังหวัดนทบุรีเนี่ย
มีหลวงพ่อปัญญานันทพิขุ ที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
แต่ถ้าท่านอยู่เนี่ยนะสงสัยจะน่าดูแน่เรื่องนี้
เพราะท่านคงไม่ยอมประมาณอย่างนั้นนะฮะ
และถ้าท่านที่ทำแบบนี้ในราชการที่สามก็คงจะน่าดูเหมือนกัน
สำนักพุทธก็ไล่ไม่ทันตรงนู้นหยุดตรงนี้เกิด
ต้องตั้งแบบตำรวจพระคอยดูแล
น่าจะทำให้พวกนี้เนี่ยเบาบางลงบ้าง ว่าแบบนั้น
คนไปกันเต็มเลยค่ะพี่ จาก ยูทูบ ไงคนดู ยูทูบ
ไปกันเต็มเลยตอนเนี้ย ไม่แต่ตั้งแต่ตัวเองมูมาก็ไม่เคย
เยอะขนาดนี้นะ ไม่เคยเต็มหน้าขนาด อะเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อพักสักครู่
เอามากลับมากันต่อนะคะ เนาะ ไม่เคยลงไหมนะเคย แต่เขาไม่ได้
ฉันเกิดมาไม่เคยลงเยอะขนาดนี้เธอไม่มี คืออันเดียว ปกติก็จะ เนาะ
กัญชัยอันเดียวนี่ก็ถือว่าอะคนที่ลงใช้หลวงปู่หงด้วย
หลวงปู่คืออันเดียวเลยจบเลยคือแผ่นเดียวแต่แบบว่าพระเขาก็ต้องแบบว่า
หลวงพ่อวราหลวงพ่อวราอย่างเงี้แผ่นเดียว
คือเกจิอาจารย์จริงที่ประเทศไทยเก่งเนี่ย
คือแผ่นเดียวแต่อยู่ที่ว่าเขาจะลงยังไงบางคนอะก็แปลก
หลวงพ่อถ้าสมมุติหลวงพ่อลงอย่างเงี้ยดาราบางคนอย่างเง
เมื่อก่อนเคย ช่วงที่ดังอะทองก็ลงไปเลยนะแต่เขาบอก
บางทีอาจจะเกี่ยวกับผิวหน้ามันผิวหน้าแห้งด้วยถูกต้องไหมล่ะ
แต่บางคนทองก็กระเด้นออกมาก็มีเยอะนะ อืมแต่อันนี้นี่พอเวลาเขาทำเสร็จปุ๊บ
ทุกคนต้องเอามือถูหน้านะ เมื่อกี้เนี่ยของเนี้ย ไม่มี
กรณีของที่วัดนี้ค่ะเขาต้องค่อยถูให้ซึมเข้าไปในหน้าตัวเอง
ของพระถ้าเป็นเป็นผู้หญิงอะพระท่านยังไม่โดนเลยนะ
พระปฏิบัติคือให้ลูกศิษย์ทำอันนี้หมายถึงเราเราถูเอง
ไม่ได้แต่คราวนี้แต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่เคยเห็นอย่างนี้จริงจริง
นี่เต็มหน้าเลย ขนาดมูมาเยอะแล้วนะกับเกจิอาจารย์เก่งแบบพระที่เก่ง
เขาก็ไม่มีอย่างนี้นะ เนี่ยพระพยอมท่านถึงได้ออกมาพูดนะ
ท่านก็บอกว่าต้องไปเจิมที่กระทรวง แต่เขาก็มีบอกว่ามีวิธีอะไร
เขาก็บอกว่าทุกวันนี้เราอาจจะไม่รู้เขาบอกว่ามีลงหน้าทองแบบพระลักษณ์
ฉันก็เอ๊ะพระลักษณ์คืออะไรพระลักษณ์พระรามเหรอคือตัวเองก็ไม่รู้
แต่ก็วันนี้อ่านข้อมูลอะเขาบอกพี่มดมันมีมันมีแบบพระลักษณ์
ซึ่งเมื่อก่อนแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ทำจะเป็นเกี่ยวกับเมื่อก่อนเป็นพวกครู
พวกครูพวกอาจารย์พวกแบบว่าพวกพวกมียานอะไรทั้งหลายเขาจะทำกัน
ลงทองหน้าพระลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย พระลักษณ์ก็คือ
พระรักษีดาอย่างเงี้เหรอเธอพระรักพระรามไง
พระรักพระรามอะไรอย่างนี้เขาบอกมีไหมมีหรือแบบว่าพวกพวกครูพ่อแก่เขามีไหมเขามี
แต่ถ้าสมมุติเป็นพระสงฆ์จริงตัวเองเคยผ่านมาได้มีโอกาสเจอพระแบบว่าเกจิอาจารย์ดัง
แผ่นเดียวอืมใช่แผ่นเดียวจริงจริงขนาดฉันไปขอเขาหลวงพ่อหนูขอสักเก้าได้ไหม
จะได้เขาบอกไม่มีในโลกนี้ไม่มีเก้าแผ่น แผ่นเดียวจริงๆอืมอะ แผ่นเดียวจบเลยแม่ อะไรอะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา มีโอกาสไปต่างจังหวัด เราจะเห็นทุกร้านเลยร้านก๋วยเตี๋ยว ครับค่ะ
มีโอกาสไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สระบุรีเขาจะขอขึ้น อร่อย อร่อยไหม อร่อยเนอะอยากกินมากเลย
คือไปอยู่ที่หน้าหลวงพ่อรวยเขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เขาบอกห้ามไม่ใช่ดี คุณเป็นคนดี

ขึ้นไปเถอะจานละห้าบาทสิบบาทเขาบอกว่าหมูแพงถ้าอย่างนั้นหนูก็จะให้หมูได้แค่สี่ห้าชิ้นอะไรอย่างนี้
มันแพงจริง

มีคลิปส่งมานะคุณแม่

การลงพื้นที่สำรวจราคาของสดเนี่ย

ตีบอกเลยว่าแม่เราควรจะดีใจว่ามาม่าเราจะไม่ขึ้นราคา
แล้วก็มาม่าเขาก็ให้ความร่วมมือไปแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่ขึ้นราคา

มีบางคนก็ถาม อาหารหลักของเรา หรือเปล่าแล้วแม่กินมาม่า ทุกมื้อไหมล่ะ

ถูกสลากกินแบ่งกินเนี่ยคือวันนี้มาม่าแน่นอน
วันนี้โอเคในกรุงเทพเรารู้อยู่แล้วว่ามันแพง
เราไม่ต้องไปสำรวจเขาบอกว่าถ้าสมมุติจะรู้จริงเนี่ยต้องไปแถวพิศนุโลกเพราะ
ปรากฏว่าณพิศนุโลกเนื่องจากเป็นเมืองที่แหล่งผลิต
ถูกต้องไหมคะแหล่งผลิตหลายอย่างผลิตหมูผลิตไก่ผลิตไข่ไก่ทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าพิศนุโลกขึ้นทั้งประเทศควรจะขึ้น
เขาก็เลยไปดูที่อำเภอเมืองพิศนุโลกครับเพราะว่าตอนนี้ราคาสินค้าเนี่ย
เริ่มขยับพุ่งสูงขึ้นแล้วเราเริ่มจากนี้ดีกว่าหมูไก่ไม่ต้องไปพูดถึงนะ
วัตถุดิบเกษตรอื่นๆก็เริ่มปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ที่คนไทยตกใจ คือมะละกอ
ทำไมฮะ มะละกอก็แพงขึ้นเยอะ มะละกอขึ้น อืม มะละกอขึ้นคนก็บอกอ้าวส้มตำเนี่ย

เลือดชีวิตจิตใจของคนไทยเลยถูกต้องไหม
คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนกินส้มตำ
ใช่ค่ะ เพราะส้มตำมันแบบเป็นอาหารแทบจะเป็นอาหารหลักเลย

ถุงละสิบกิโลจะขายประมาณแปดสิบเก้าสิบบาทอืม

และตอนนี้ราคาควรจะดีใจค่ะลงลงมานิดนึงแล้ว
เคยขึ้นไปพีคสุดเนี่ยสองร้อยหกสิบตอนนี้ปรับลงมาเหลือ
เก้าสิบ จากแปดก็เท่านึงอะ
ก็เข้าหนึ่งเท่ากว่าด้วยแต่ก็ยังถือว่าราคาแพง
ทำให้ร้านส้มตำตอนนี้เราเจอร้านส้มตำเป็นที่ประกอบอาชีพร้านยำ
ช่วงหนึ่งอย่าลืมนะฮะกระเทยคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
เราจะต้องเปิดร้านยำเพราะกระเทยเปิดร้านยำแล้วจะรวยส่วนใหญ่
ปรากฏว่าวันนี้ร้านส้มตำทุกคนโอดควรบอกเนื่องจากไก่ย่าง
หมูย่างมันแพงแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้ามะละกอขึ้นอีกเนี่ย
จะทำกันยังไง แล้วก็บอกว่า วันนี้คนก็เลยไปดูว่าทำไมอะ
ทำไมมะละกอมันถึงแพงเขาบอกว่าส่วนสาเหตุที่ทำให้มะละกอแพงเนี่ย
อาจจะมาจากสวนมะละกอที่ถูกน้ำท่วมหนึ่งแล้วสองสภาพอากาศที่หนัก
อะไรนะ สภาพอากาศที่หนาวเหรอคะพี่พูดคำนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
เขาว่าอย่างนั้นเขาสคริปแองจี้มาเขียนว่า แต่น้ำท่วมหนาว
น้ำท่วมพี่เชื่อ น้ำท่วมก็ไปสักพักนึงแล้วอะ
แต่อากาศหนาวเย็นปีนี้มันหนาวเป็นสี่ห้าวัน
มันคงไม่ส่งส่งผลต่อมะละกอหรอกน้อง อืม แล้วมีอะไรอีกคะพี่
ขณะเดียวกันวันนี้มะละกอขึ้นทุกคนได้รับผลกระทบกันหมด
ร้านส้มตำเยอะมากนะฮะร้านส้มตำทั้งในเมืองนอกเมืองทุกคน
ทุกจังหวัดทุกพื้นที่มีหมดขนาดเดียวกันเจ้าของเขียงหมูก็บอก
เฮ้ยหมูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราว่าแพงแพงตอนนี้ปรับตัวขึ้นอีกนิดนึง
จากราคากิโลละ๑๘๐บาทตอนนั้นหน้าเขียงถูกต้องไหมครับ
ตอนนี้สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นถ้ามาถึงช่วงตรุษจีน
อาจจะทะลุสามร้อยหรือเปล่า วันนี้เห็นหมูสามชั้นราคาสองร้อยห้าสิบอะค่ะ พี่ ฮะ
มีป้ายขึ้นอย่างเงี้ยตามตลาด ซึ่งวันนี้มันส่งผลต่อผู้กระทบอย่าง
ชัดเจนแล้วโดยการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเขาบอกว่าแปลกอย่างหนึ่งคือมันลดลงไป
กว่าครึ่งเลยล่ะนะฮะจึงอยากวิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยลดราคาหมูหน้าฟาร์มหน่อยคาดว่าตรุษจีนปีนี้
ราคาหมูมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นตอนแรกเขาคิดว่ามันจะขึ้นถึงตรุษจีน
แต่เขาบอกใจเย็นนู่นแหละถึงหลังสงการนั่นแหละ
ขณะเดียวกันนายบุญยฤทธิ์นะฮะกรยานมิตร
ประหลัดกระทรวงพาณิชย์เขาเปิดเผยว่า วันนี้คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เรียกประชุมผู้บริหารกระทรวงพาณิชย
แล้วก็กรมต่างที่เกี่ยวข้องเขาจะติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็วันนี้เขาบอกขอร้องเถอะจะมีการดำเนินคดีต่อผู้ฉวยโอกาสปรับราคาสินค้าเกินสมควรอย่างเด็ดขาดนะฮะ
ส่วนที่เราจะสบายใจกันได้ที่จะไม่ขึ้นแน่นอน วันนี้ น้ำอัดลม น้ำอัดลมที่จริงแล้วเขามาขอปรับราคาขึ้น นะฮะ ไม่ขึ้นนะ
แต่คุณจุลินเขาบอกเลยว่า ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นห้ามขึ้นราคาเด็ดขาด
เพราะจริงแล้วทุกวันนี้น้ำอะไรที่มีน้ำตาลเขามีภาษีน้ำตาลอยู่แล้ว
แต่รู้สึกน้ำอัดลมจะไม่ใช่สินค้าควบคุมอะพี่ใช่ไหมใช่แล้วเวลาจะขึ้นราคาเขาไม่จำเป็นต้องไปขอด้วย
แต่เนี่ยเขาไปขอแต่คุณจุลินบอกอย่าขึ้นห้ามขึ้นราคาเด็ดขาด
แล้วก็ย้ำให้ทุกฝ่ายต้องช่วยกันดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
แต่ถ้าน้ำอัดลมจริงแล้วมันก็ คนไม่ได้กินน้ำอารมณ์กันทุกวันอะ
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็สบายใจหนึ่งมาม่าไม่ขึ้นอืม
อัดลมไม่ขึ้นกุมารทองเพราะฉะนั้นใครเลี้ยงกุมารทองก็สบายใจได้
น้ำเขียวน้ำแดงไม่ขึ้นฮะ เอ้า นี่วันนี้วันนี้คนไปถามนายก
จะขึ้นกับเขาบ้างไหมไปฟังเสียงนายกฮะ
ขึ้นราคาแล้วมันมีเหตุผลสมควรก็คงไม่มีอะไรมั้งเพราะฉะนั้นอย่าให้ประชาชนเดือดร้อนมาก
นะต้องไปคำนวณต้นทุนมา ไม่ใช่

บาท ผมไม่เข้าใจ
เวลานี้นะ มีการมองไปถึงว่าทุกอย่างขึ้นหมดค่าแรง

เธอพูดจะได้หมดนั่นแหละแต่
ต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนนะรัฐบาลจะต้องมีเงินก่อนนะ
จะไปเอาเงินมาจากไหนล่ะ พูดได้หมดนั่นแหละ
แต่ต้องไปหาเงินมาให้ได้ก่อนนะรัฐบาลต้องมีเงินก่อนนะ ค่ะ
ภาษีที่ดินสรุปตอนสองปีที่ผ่านมาที่เรามีการแบบลดลงมาให้
กลับมาเป็นปกตินะคะปีนี้ท่านตอบแบบชัดเจนมาแล้วว่า
ภาษีที่ดินเก็บปกติร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มปกติแล้ว เก้าสิบ ตอนนั้นลดเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เราไม่ค่อยรู้สึกกันแต่เอาแล้วล่ะต่อไปเนี้ยเขา
ปีเต็มที่เราไม่ได้เก็บภาษีที่ดินถูกต้องไหมฮะ เก็บสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่หลังจากเมษายนนี้แน่นอนเต็มเหนียว และอีกสองปีข้างหน้าก็ต้องไปดู

ภาษีก็เดี๋ยวเราเมษาก็ต้องจ่ายภาษีกันแล้วลูก

ชายหนุ่มบุกหอนักเรียนหญิง
ไปเช็คประวัติพบว่าเขาเคยติดคุกคดีกระทำชำราว

ดูคลิปโป๊ะแล้วรู้สึกมีอารมณ์เลยไปก่อเหตุ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีการจับกลุ่มตัวนายทงชัยพันธนะ
อายุสามสิบสองปีอาชีพคือช่างเชื่อมเหล็กค่ะ
จับได้ภายในห้องพักพื้นที่ตำบลมะเกลือเก่า
อำเภอสูงเนินพร้อมกับของกลาง
เป็นภาษณะรถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะคะ
โดยนายทงชัยได้ก่อเหตุบุกลักลอบเข้าไปในหอพัก
เด็กนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาค่ะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชศรีมา

แล้วก็ลักทรัพย์เด็กนักเรียนหญิงภายในหอพักมาแล้วเนี่ยสองครั้งด้วยกัน
ซึ่งขณะเกิดเหตุกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในหอพัก
สามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
จนกระทั่งทราบว่านายทงชัยเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องพักของแฟนสาว
ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดค่ะ
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกัน
ก็คือลักทรัพย์บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายทงชัย
เคยถูกจำคุกในคดีข่มขืนกระทำชำเลามาแล้วนะคะ
แล้วก็บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ก่อนจะมีการพ้นโทษออกจากเรือนจำมาเนี่ย

โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ดูคลิปโป๊จนเกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ
แล้วก็เลยได้เข้ามาก่อเหตุกระทำอนาจารย์
แล้วก็ลักทรัพย์เด็กนักเรียนในหอพักดังกล่าว
อย่างที่บอกไปล่าสุดจับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดูสิแม้กระทั่งที่โรงเรียน

ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ

ผู้สื่อข่าวครับเขารับแจ้งจากชาวบ้านที่หนองเสม็ดนะ

หลายหลังนะฮะช่วงกลางดึก

แต่พอสอบถามพระรูปดังกล่าวกลับบอกว่าไม่รู้ตัว
แล้วก็จำไม่ได้เลยว่าเข้าไปในบ้านชาวบ้านเขาได้ยังไง
ด้านร้อยตรีธนวัฒน์ภาพยนตร์อายุ แปดสิบเอ็ด ปี

ที่พระนั้นเข้าไปในบ้านนะก็เปิดใจบอกว่า
เวลาประมาณสักหกโมงกว่าลูกสาวได้ยินเสียงคล้ายกับอะไร
มันล้มอยู่หน้าห้องครัว กลัวจะมีคนแอบย่องเข้ามา อืม
ขโมยของในบ้านก็เลยลุกขึ้นมาดูนะฮะ
ปรากฏไปเจอพระพิสุกรูปหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ในครัว
ทำอะไรอยู่ อ่าก็เลยสอบถามว่าท่านมาจากไหนกันล่ะ
เข้ามาในบ้านได้ยังไง พระรูปดังกล่าวบอกว่า อืม
เดินมาจากวัดหนองงิ้วหนองไซจะมาหาลูกชาย
แต่ไม่รู้ว่าเดินเข้ามาในบ้านชาวบ้านได้ยังไง
ว่างั้นนะครับเบื้องต้นจึงแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
พบว่าพระรูปดังกล่าวเนี่ยเป็นพระจริงนะครับ
อยู่ที่วัดหนองงิ้วหนองไซ จากการตรวจสอบ
พบทรัพย์สินอะไรเสียหายเลยไม่ติดใจเอาเรื่องนะครับ
จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นิมนต์พระรูปดังกล่าว
ไปส่งที่วัดอ่าแล้วก็พอรุ่งเช้า
ลูกชายซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านก็ได้รับพระจากวัด
มาดูแลที่บ้านพร้อมกับมาขอโทษชาวบ้าน
ที่พ่อเนี่ยเข้าไปในบ้านยืนยันว่าพ่อนั้น
ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับแต่เนื่องจาก
พ่อมีการป่วยประกอบกับอายุมากแล้ว
ก็เลยหลงลืมหลังจากนี้จะพาพ่อไปรักษาที่โคราชเอาฟังเสียงพระดูหน่อย
ครับ แล้วใครคนมารับมันยังไม่รู้เลยว่ารถใครมารับ มันเป็นขนาดนั้น
หลวงพ่อจำตัวเองได้ไหมว่าเข้าบ้านไปตั้งสามหลัง รู้ว่าเป็นบ้าน ไม่ได้เลย
รู้เป็นบ้าน ไอ้ที่ไปว่าเป็นบ้าน คิดคิดว่าเป็นบ้านของของลูกนะฮะ
ไม่ใช่ ก็มาไปมา มาเอ๊ะต้องเป็นบ้าน เป็นบ้านอะในใจโอ้ย อืม
ยังไม่รู้สึกเลยว่าว่าเป็นอะไร ครับ ตอนใดอย่างเดียวคือว่าไม่รู้สึกว่าเราเป็นอะไร

เนี่ยนะครับ อะโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ไหนฮะ เอ๊ะหนูจะไปรีบพักนะ
ผมอยากจะคุยธุระกับคุณหน่อย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา ไม่คุยฉันไม่คุยกับเธอ

ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
ไมเคิลภูพานนี่แบบรุ่นเดียวพี่หนุ่มป่ะ รุ่นเดียวกันก็คือแต่ผมเล่นละครมาก่อนเขาสักพักหนึ่ง อืม
แต่ว่าคุณไมเคิลภูพาร์ทเนี่ยก็แกก็เล่นตอนนั้นเนี่ย
ดังจากโฆษณาอันหนึ่ง ที่ทำกับทางคุณนุ่น มิสทีน
รุ่นพี่สาวพลอยอะ จำได้ไหมรุดกับฟ้า
ตอนนั้นมันไม่เป็นดาราพี่พี่เป็นแล้ว
ไม่แต่คุณก็น่าจะได้ยินแต่ฟ้าเขารู้รู้ว่าแต่เขาดังมาจากมิสทีน
เล่นกับคุณอุ้มสิริยากรคุณอุ้มเนี่ยเล่นเรื่องแรก

กับโอ ซึ่งจริงของบ้านเขาเนี่ยต้องถือว่าเป็นครอบครัววงการบันเทิงหมดเลยนะ
นิวชัยพลใช่ไหม โอลิเวอร์โอลิเวอร์ก็ยังเล่นละครอยู่ยังเป็น ใช่แล้วก็มีคุณ
คุณโอลิเวอร์เป็นเป็นเป็นดาราอยู่ทุกวัน

เนี่ยครับก็คือโด่งดังมาก
สามใบไม้เถานี่คือตอนนั้นเล่นมีผมด้วยผมก็

แกก็ยิงตัวเองเสียชีวิต
นะฮะสาเหตุเนี่ยก็คือมาจากความเครียดนะ
แกเองเนี่ยก็คือมีโรคของกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับ
แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าก็กินยาอยู่ตลอดนะครับ
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยไปพบยาอยู่ในห้องด้วย
ทีนี้ประเด็นหลักหลักเนี่ยตัวของน้องชายของทางคุณโอเองเนี่ย
ก็ออกมาให้ข่าวบอกว่า สาเหตุเนี่ยน่าจะเครียดมาก
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนแฟนก็เหมือนกับให้คุณโอเนี่ยกลับมารักษาตัว
เป็นเรื่องของซึมเศร้าด้วยก็เลยก่อเหตุ
แต่ที่บ้านก็ยืนยันนะครับว่าไม่รู้ไปเอาปืนมาจากไหน
เพราะที่บ้านไม่มีปืนไม่รู้คุณโอมไปเอามาจากไหน
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยยิงตัวเองเนี่ยทางบ้านก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ยินเสียง
จนกระทั่งสุดท้ายถึงไปพบว่าเสียชีวิตแล้ว
เนี่ยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
วันนี้รู้สึกน้องนิวออกมาพูดด้วยน้องนิวเขาออกมาพูดถึงอาหรืออาเนอะ
ลองไปฟังน้องนิวพูดหน่อยฮะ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

ศพของทางคุณโอนะครับก็เอ่อทำพิธีประกอบอ่าอ่า
ทำเรียกอะไรสวดพระธรรมพระธรรมเนี่ยนะฮะ
ที่วัดสาคอนสุนประชาสรรค์ นะครับก็สวดสามคืน อ่า อืม อืม
ไปทำพิธีที่นั่นนะครับ ขณะที่ทางคุณแซมยุรนันท์นะครับ
ก็โพสต์ข้อความนะฮะบอกว่าขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของน้องชายที่น่ารัก
คุณโอไมเคิลภูพาร์ท ถึงจะไม่ได้เจอกันนานมากแล้วก็ตาม
แต่ยังมีความทรงจำที่ดีร่วมกันอยู่จากการได้ร่วมงานสองเรื่องนะฮะ
ร่วมงานกันก็คือสาวใช้ไฮเทคแล้วก็รังหนาว เนี่ยนะครับ อ่า
แคทนี่แคทกับพี่แซมนี่หน้าไม่เปลี่ยนกันเลยเนาะ อืม ยุคแปดศูนย์ไหมคะ
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หรือแปดศูนย์ เก้าศูนย์เก้าศูนย์ ยุคเก้าศูนย์
นี่ครับ อืมเป็นโรคซึมเศร้า ก็คือโรคซึมเศร้า ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้
แล้วก็มีปัญหากับแฟนคือเหมือนแฟนแบบให้กลับมารักษาตัวเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้
ประมาณอย่างนั้นซึ่งเอาจริงจริงเขาบอกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ย
เริ่มเป็นกันเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนเราอย่ามองอย่าอย่าอย่า
อย่าอย่ามองมองผ่านโรคซึมเศร้าอะ บางทีคำว่าโรคซึมเศร้าเราไปใช้
เหมือนแบบใช้เป็นคำติดคำเล่นไปแล้วอะแต่เขาบอกคนเป็นจริงจริงอะเฮ้ย

เขาแกล้งเป็นหรือเขาแบบเอออะไรอย่างเงี้ยคือคือมันมีอาการที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วต้องกินยา นะต้องกินยาใน การ รักษา คือก็ต้องแล้วแต่คุณหมอเอ่อต้องแล้วแต่คุณหมอเป็นคนที่กำหนดว่าจะให้กินยาแบบไหนแล้วก็เอ่อให้ให้หยุดยาเมื่อไหร่ต้องถอยยายังไง ซึ่งขาดยาไม่ได้ด้วยใช่ไหมเขาบอก

คิดเครียดอยากอยู่คนเดียวไม่อยากพูดกับใคร คือมันจะมีภาวะต่างๆนาเป็น step step step น่าจะมาสักเก้า เก้าข้อ ประมาณนี้ คุณหมอก็จะมีการประเมินถ้าเกิดเป็นห้าข้อหรือหกข้อขึ้นไปเนี่ยอาจจะเข้าข่ายภาวะซึมเศร้าก็อาจจะต้องมีการให้ทานยาอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนบอกว่า รักษาตัวเองได้อยู่ก็คืออันนี้คือทางทางการแพทย์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะต้องกินยาเพราะมันเป็นเรื่องของสารสื่อประสาท เวลา
ทานยาไม่ได้ทานยาตลอดนะคะเท่าที่ดูบางทีบางทีชุดอาจจะเป็นแรกๆอาจจะเป็นชุดใหญ่พออาการดีขึ้นก็จะมีการขยับยาใช่ก็คือต้องไปประเมินอาการตลอดอย่าง ไปหาคุณหมอดีที่สุดเลยตอนนี้จริงๆต้องบอกแบบนั้นหลายคนจริงๆอะกังวลค่ะว่าแบบ ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ฉันไม่อยากไปหาหมอบางทีมีคนใน แต่ไงต้องไปหาไปหาคุณ

ไม่ได้เพราะว่าเราบางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ ถูกไหมเออ ใช่คือคือเราอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าเขาจะดูจากภาวะ บางทีก็เหมือนก็จะเป็นไข้ร้อนๆหนาวๆแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีแบบ ผมต้องคุยกับคุณหมอผมเคยปรึกษาคุณหมอเรื่องนี้เหมือนกัน อืม ว่าเราเป็นหรือ เปล่า เราอาจ จะเป็นอยู่ก็ได้ อืม มันจะมีการ อืมเรื่องสารเคมีมันก็หยุดไม่ได้มันก็จะหลั่งใช่ไหมครับมันมัน น่าจะอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เท่าที่ที่ที่เคยเคยถามคุณหมอเป็นอย่างนั้น

แล้วนางก็จะฟังฟังฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็จะบอกแต่บางทีสิ่งที่นางพูดบางทีมัน มันแรงอะ

หมอปลายเขาทำนายโชคชะตาปีหกห้าเลยว่า
เมืองไทยระวังซึนามิซึ่งอันเนี้ยเขาทำนายตั้งแต่ช่วงบอกหลังจากโควิดปุ๊บ
เดี๋ยวจะมีซึนามินะพี่ระวังซึนามินะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เอาจริงเมื่อวานนี้เราติดตามข่าวเกี่ยวกับซึนามิ
คือภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดเพราะฉะนั้นภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด
อินโดนีเซียซึ่งอินโดก็ใกล้กับประเทศไทยเราพอสมควรนะครับ
มีการประกาศเตือนเลยว่าระวังภัยซึนามิ
คนไทยหลายคนก็ต่างว่าเฮ้ยในปีนี้เมืองไทยจะเจอซึมิแบบประเทศอื่นเขาหรือเปล่า
อืมท่านยมอยากเตือนเรื่องซึนามิในประเทศไทยเนี้ยแหละอืม
ไม่นานค่ะไปแก้ระบบให้ดีสักหน่อยไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมไม่ใช่บ้านเรา

ตองก้าใช่ไหม ที่ตองก้าแล้วมันส่งผลต่อนิวซีแลนด์ส่งผลต่อหลายๆประเทศ

คือจริงตอนนี้เขามีการประกาศเตือน

แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะยังไง

เขาบอกแค่ว่างดการไปทะเลช่วงนี้
แล้วเขาก็มีการประกาศเตือนเอาไว้ให้ระวัง
ระยะทางมาประมาณ สองพันสามร้อย กิโลเมตร
มันไกลมันไกลคือโอเคที่หมอปลายก็พูดเกี่ยวกับซึนามิ

จังหวะเมื่อปีนู้นที่ที่เกิดซึนามิในประเทศไทยตอนนั้น
มันเป็นที่มหาสมุทรตรงมหาสมุทรอินเดียค่ะ
แล้วอยู่ตรงใกล้กับตรงแบบใกล้กับอินโดนีเซีย
จังหวะนั้นประเทศไทยก็เลยได้รับผลกระทบเยอะ
ก็คือจะมีอินโดไทยศรีลังกา

ทางด้านเราคิดถึงซึนามิเราคิดถึงคุณอ้นสารวุฒิ
เพราะคุณอ้นเนี่ยเขาก็รอดชีวิตมาจากซึนามิตอนนู้นนะครับ
ตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหนตอนตอนซึนามิตอนนั้น
ใช่วันนั้นเป็นวันคริสต์มัสยี่สิบห้าธันวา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

ผมจำได้วันนั้นผมอยู่กรุงเทพ
แต่ผมอะกำลังเดินผมมาเดินอยู่ที่

เดินผ่านร้านทีวีแล้วเขาเปิดข่าวอะ
แล้วหันไปดูนี่นี่ในหนังเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ

ขอให้แฟนที่เดินทางเที่ยวทะเลหรือใกล้ทะเลเนี่ย
คอยระวังแล้วเฝ้าสังเกตการณ์ให้ดีด้วยนะครับ
เชื่อว่าอาจเป็นสัญญาณให้เราระวังตัวฮะ
จากเหตุการณ์นี้เมื่ออยู่ใกล้ทะเล
มันเฝ้าระวังสังเกตความผิดปกติของธรรมชาติรอบด้วยคือเอาง่าย
ถ้าอยู่ดีน้ำมันลดลงไปเขาบอกสังเกตง่ายสุดเนี่ย
ถ้าอยู่น้ำมันลดลงไปฟู๊บ
นั่นน่ะเตรียมหนีโกยโกยได้โกยก่อนเลย
แล้วบอกจากประสบการณ์ตรงของผมผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ซึนามิเนี่ย
เมื่อหลายปีก่อนก่อนเกิดเหตุเราจะไม่ได้ยินเสียงสัตว์ในธรรมชาติเลย
มันเงียบผิดปกติมากครับ
ฉะนั้นรู้สึกกว่าทุกอย่างเงียบเกินไป
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตตั้งสติแล้วเตรียมดูลาดลาว
เพื่อหาทางหนีขึ้นที่สูงด้วยความห่วงใยเขาว่า
อย่างเช่นเขาบอกว่าอยู่ดีน้ำจะใสผิดปกติ
แล้วก็ที่เขาบอกสรุปกันมาแล้วเนี่ยแล้วก็น้ำมันจะลงแบบจะแห้งไปอย่างรวดเร็ว

พุทธานมาสทองเออมีคำว่าพุทธานเพิ่มฮะ
หรือที่จริงเขาอาจจะมีอยู่แล้วแต่เขาใช้แค่สารวุฒิมาสทอง

ไม่รู้เลยพี่อ้นไม่เห็นเคยบอกอะไรไม่แน่ใจ
ไปดูเรื่องเตือนภัยค่ะเรียกว่าเป็นภัยใกล้ตัว
มีหญิงรายหนึ่งเขาตกใจหลังจากมีการตอกไข่ออกมา
ปรากฏว่าไข่มันเป็นสีชมพูอะค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอย่างนี้ได้ยังไง

ถ้าเจอไข่เป็นสีชมพูนะคะเสี่ยงจะเกิดโรค
ไซต์ต่างประเทศก็รายงานบอกว่า
บีน่าสรังดาค่ะจากประเทศอังกฤษ
เขาค้นพบสิ่งผิดปกติหลังจากตอกไข่ลงในกระทะ
เพื่อที่จะทำอาหารเช้าให้กับลูกค่ะ
โดยไข่ที่ต่อออกมานั้นมีสีแดงอมชมพูเป็นแบบนี้ในภาพนะคะ
ด้วยความที่เขาอยากรู้อยากเห็นก็เลยลองต่อไข่ใบอื่น
ปรากฏว่ามันก็มีลักษณะเป็นไข่ขาวปกติอะค่ะ
ก็เลยมีการถ่ายรูปไข่สีชมพูเนี่ยแล้วก็โพสต์ลงไปในโลกโซเชียลมีเดีย
ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากต่างเตือนเธอบอกว่าอย่าทานไข่นี้นะ
หรือเอาไปให้ใครก็ตามอย่าทำเพราะว่าไข่ที่เปลี่ยนสีเนี่ย
อาจจะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้
มันสีชมพูชัดมากนะคะแดงชมพูเนี่ย
เราไม่ต้องการให้ลูกค้าไม่พอใจกับผลิตภัณฑ์ที่เราขาย
แต่หากว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้
เราขอให้พวกเขาส่งคืนผลิตภัณฑ์ไปยังร้านค้าในพื้นที่
หรือว่าโทรติดต่อทีมบริการลูกค้ามาเลยค่ะ
เพราะว่าต้องตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ขณะที่ทางกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาก็มีการระบุบอกว่าไข่ขาวขุ่น
เป็นสัญญาณว่าไข่มีความสด
และไข่ขาวใสบ่งชี้ว่าไข่มีอายุมากขึ้น
แต่ไข่ขาวสีชมพูหรือสีมุกบ่งบอกว่ามันเน่าเสีย

หากทานเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะบวม

ดังนั้นหากเจอไข่ที่มีลักษณะเช่นนี้ห้ามเสียดายโยนทิ้งไปเลย

สีขาวเนี่ยได้ เออเพราะมันสดมากแต่ถ้า ได้

แต่ตอนนี้ไข่ก็แพงขึ้นพอสมควรเนอะ ก็ขึ้นหมดอะตอนนี้

เขาบอกวันนี้ขึ้นเป็นสิบนะ ใช่ไหม เขาก็พยายามตึงราคา
ตอนนี้ไข่อะเนอะช่วงหน้าฮะ
เดือดไพรวันฟาดกับชาวเน็ต
เดี๋ยวช่วงหน้าเป็นไงจะกลับมาฮะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

มันเป็นมนุษย์ที่แบบว่า

เอ้าเขาเล่นละครมาตั้งแต่เมื่อกี้เธอไม่เห็นหรอกเขาเล่า

ใช่คือคนละครอะ
มันจะมี skill บางอย่างที่เราจะรู้ว่า ก็คุณเจอ ห้าสี่สามสอง

ต่อจากนี้ไปนะไม่ต้องต่อต้นแล้ว

เธอนี่มันแบบแฉกลิ้นสองแฉกยังเรียกว่า

หมอปลาเหรอหมอปลาเหรอหมอปลา

มีประโยชน์ต่อสังคมนะต่อคนรุ่นใหม่
พอศึกออกมาเก็บอาการไม่อยู่กับบทเพศตัวเอง
ที่พ่อแม่เอ้าทำไมมาว่าอย่างนั้นก็

นะฮะหน้าขยะแขยงบ๊ายบายทิศ
พี่คะ หนูจะสอนให้เอาบุญ ในฐานะที่พี่เรียนมหาจุฬาเหมือนกันคือใครจะเป็นอะไรไม่จำเป็นต้องเก็บต้องซ่อนนะคะเพียงแต่ต้องรู้จักสถานภาพของตนเองและแสดงออกอย่างเหมาะสมกับสถานภาพนั้นๆที่สำคัญทุกคนไม่จำเป็นต้องทำตัวสู้สู่รู้นะครับหรือสวมบทเป็นนักวิชาการตลอดเวลาพี่จะด่าหนูเป็นตุ๊ดหนูไม่โกรธแต่พี่ด่าหนู
มาก โอ้ ไปว่าหนูดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะชีวิตเป็นเรื่องเจตจำนงเสรีนะไม่มีใครเป็นกบฏต่ออะไรหรอกไม่ว่าเขาจะเลือกเป็นเพศอะไร พี่ไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆแบบนี้นะพี่ทานเพชรดีกรี หรือ ทานหญ้าอัดเม็ดคะโอ้ อืม อื ม เป็นอาหารหลักสุดท้ายพี่อาจไม่รู้ตัวนะคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่พี่ควรขยะแขยงหรอกค่ะสิ่งที่พี่ควรขยะแขยงคือความ
ปลักษณ์ทางความคิดและสติปัญญาที่อยู่ในตัวพี่ต่างหากพี่มองมันไม่เห็นเหรอคือนางก็เสียกลับเลย
แต่วันนี้ผมเห็นอะไรนะพระอะไรนะเอ่ออะไรนะสมปองไปร้องเพลงนะนี่ สมปองไปร้องเพลงแล้วเหรอเธอ
ผมดูเปิดดูก่อนที่หน้าตรงแต่ไม่ใช่สะบัดขุยนะใช่ไหมสะบัดขุยสะบัดขุยออกมานี้แม่
สะบัดขุยอะ เห็นเขาว่าตอนเย็นนะเขาจะปล่อยนะ แล้วเขาปล่อยมาแล้ว
เออเออเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ

เขามีเขาพูดแต่ต้นแล้วว่าเขาจะมี

เขาก็พูดตั้งแต่ก่อนที่เขาศึกแล้วเขาจะทำอะไรบ้างมี
อาหารมีการขายผลิตภัณฑ์

ก็ตั้งแต่ตอนที่ศึกออกมาใหม่ในทุนวิ่งเข้าหา
ชวนให้ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นเต็มเลย
ขนาดเรื่องการเมืองตอนนั้นก็ไปหาเหมือนกันว่าจะลงเล่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย การเมืองเล่นไม่ได้
นั่นแหละค่ะ ไม่หรอกแต่ว่าพอศึกออกมาก็มีเวย์ถูกไหมก็มีเว ทำมาหา เขาก็ต้องทำมาหากินน่ะ
คืออย่าบอกว่าผมเตือนเลยผมผมไปเตือนใครไม่ได้อยู่แล้วไง
เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าก็แค่แค่พูดคุยกัน
เออก็แค่บอกบอกว่าทิศทิศต้องเบานะอะไรอย่างเงี้
เพราะว่าบางทีแบบการที่เรานำเสนอหรือว่าแสดงตัวตนออกไปหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ไปแบบนี้
เดี๋ยวคนก็จะหาว่าเราเหมือนกับว่า เหมือนรุนแรงอะใช้ความรุนแรงไปไปไปไปตอบโต้อะไรเงี้ยก็อยู่เฉยๆไป เอออย่าอย่าไป
อย่าไปทำให้คนรู้สึกว่าเราแบบเหมือนแบบดูแบบ เหมือนคนรุนแรงอะอืม อะไรแบบเนี้ย อืม อืม
ไปดูคุณหญิงรัฐานะคะก็เพิ่งประกาศออกมาว่าติดโควิดจากที่กองละครด้วยกันนะคะ
คือมีการโพสต์ระบุข้อความบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยหญิงเดินทางไปถ่ายละครตามปกติ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตัวคุณหญิงเองเขาก็เลยทำการกักตัวอยู่บ้านตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมเป็นต้นมา
มาถึงวันที่สิบสี่มกราคมมีอาการเจ็บคอปวดศีรษะ
วันที่สิบห้ามกราผลออกมา
ปรากฏว่าคุณหญิงติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าต้องเลื่อนงานออกไปในช่วงสิบวันนี้
คุณหญิงก็ฝากขอโทษมาด้วยนะคะ

คนในแวดวงการบันเทิงติดเชื้อโควิดอย่างต่อเนื่องจริง

วันสองวันที่ผ่านมาก็มีคุณมิ้นท์ชะลิดาอีกคนนึงนะคะ
ติดมาจากน้องชายอย่างเงี้ย ถอนหายใจทำไมคุณ พี่ ผม กำลังดูเห็นหน้านี้

มากนะ นางดูอยู่นะเธอ คือผมต้องอ่านข่าวพี่พศใช่ไหม ใช่ค่ะพี่ต้องอ่าน
พี่พศจะโทรมาด่าผมไหม นางกำลังเตรียมหนังนางอยู่
พี่พศหยิบเรื่องตัวเองในอดีตมาทำแล้วดัง

เขาทำมาเป๊ะหมดคือเข้ากล้องอะเหมือนเอสุภาชัยจะปั้นดาราคนหนึ่งอะ
ที่หนูเคยถามเขาเหมือนกัน เคย เคยถามใช่ไหม เอนี่คืออย่างแรกจะต้องเปลี่ยนชื่อก่อน
เปลี่ยนชื่อปุ๊บเอจะต้องส่งไปเกาหลีก็ถามว่าพี่เอตอนทำดาราไม่ได้รวยนะ
เพราะบางคนมันเอาไปทำทุบหน้าสิบคนใช้งานได้สองคน
สองคนที่เหลือก็หนีออกจากนางไปหมดเลย เขาส่งไปเรียนด้วยเนาะส่งไปเรียน
ไม่ว่าจะเป็นคนไหนไปทางแบบร้องเต้นก็ส่งไปเรียนร้องไปเรียนเต้นไปเรียนการแสดง
แล้วทุกคนสมัยก่อนเอต้องส่งไปเอเป็นคนแรกที่ส่งดาราไปทุบที่เกาหลี
เพราะเพราะถ้าไม่ล่าสุดไม่รู้คือหน้าแก เยอะมาก

นี่นี่นี่นี่ก็นี่
นี่ไงนี่ไง นี่นี่ล่าสุดป่ะ เออนี่นี่ ไหนล่าสุด

ถ่ายคู่กับแมวส่วนมากถ่ายกับฮะ นี่นี่อันนี้

เหลือเกินเล็บดำคนชอบอำด้วย

อันนี้ไงล่าสุด ดูสิ

นี่รูปนี้เห็นชัดหน่อย

ถ้ามีผมก็จะดูเด็ก จริงผม
ถ้ามันมีผมอะจริงเนาะ

ต้องจะไปตัดหานางทำไมก่อน
จะไปตัดหานางทำไมเพื่อ
ไม่ผมไม่ดูผมตัดผมมาแล้ว

เอาจริงนะพอดูแล้วมันเหมือนกิ้งก่า

เอาไปดูคุณอ้ำพัชรภากันสักนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าลุคอยู่บ้านยังสวยแซ่บขนาดนี้
บอกกันว่าไม่ว่าการเวลาจะหมุนไปกี่สิบปี
สำหรับคุณอ้ำพัชราภาทำอะไรเธอไม่ได้จริงนะคะ
เป็นคลิปนะลองไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง ยิ่งสวย
คุณอ้ำพัชราภาอันนี้ไม่มีคลิปนะ
แล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานับยี่สิบปีค่ะ
ทำเอาแฟนคลับตาค้างไปตามตามกัน
นี่นี่ลุกอยู่บ้านนี่เป็นคลิป
เป็นลุคสวยแซ่บเปรี้ยวจี๊ด
วกกับใบหน้าละมุนดั่งสาวเกาหลี
เกลียดตอนที่แบบเนี่ยเออคือท่าซิกเนเจอร์เลยนะ
ผู้ชายหิวเลย คอนางคอคือนางยังเป๊ะอยู่เลยเนอะ
มันดูแบบตึงตลอดเวลา

คอเนี่ยเมคอเนี่ย ใช่คอนี่บำรุงยากสุดเลย จริง

หมอหมอไล่เก็บฉีดโบท็อกตรงนี้ให้หนูด้วย
มีบางคนอะไปฉีดอะ

มดดำฉีดเยอะเวลาตื่น
ต้องยกหัวขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ มันตึงมันมันไอ้นี่ได้

ฉันเก็บตรงนี้อะบอกหมอหมอเก็บ เอาขึ้นเข้าไปด้วย นี่คือเรื่องจริง เดี๋ยวเขียนชื่อ พี่กำลังจะเขียน แล้ว ว่าใคร อยากรู้เลยอะ เออ พี่หนุ่มเขียน เถอะหนูเห็นแล้วพี่หนุ่มหยิบปากกาละ หมายความว่าต้องต้องพยุง อีบ้าจริงเหรอ ไปถาม
หมอได้เลยนี่คือเรื่องจริงถ้าฉีดเยอะเกินไปที่คอ

แถวเนี้ยฉีดเยอะเกินไปต้องต้องต้องประคอง หัวขึ้น มามันมันมันนั่นไม่ได้ คือเหมือนกล้ามเนื้อมันนั่นไง เออ แล้วมันลงเร็วเม เอา ง่าย ๆเธอเธอ เห็นพี่ตั๊กมายุ ราไหม ยึดเลย

นางทำไงรู้ป่ะเราจะต้องรัดคอไว้ไม่ให้นางไม่

พี่จะต้องดึงเอาไว้เนี่ยไม่ไม่ให้มันลงมาอย่างนี้ เนาะ เอาหนุ่มเราเล่าอยู่บทจะจบก็จบ อีกอันหนึ่ง
เขาชูเขาชูเขาชี้จุ๊กจุ๊ก ไม่พี่หนุ่มเขียนอยากรู้ใคร
เอาล่ะเป็นอีกหนึ่งดาราที่มี ผู้ชายผู้หญิงพี่ผู้ชายผู้หญิง
อาจารย์ที่กูจะเล่าเรื่องพญานาค อยากรู้เรื่องนี้ ผู้หญิงมันเกินไป
ซึ่งเขาบอกมีความเชื่อเรื่องพญานาคสำหรับธัญญาอาสยาม
ที่ผ่านมาจะเห็นว่าเธอนั้นจะร่วมงานบวงสวงองค์พญาศรีสัตนคราช
เด็กของอาสยามหรือเปล่า

ก็เมื่อกี้ฉันบอกว่า

อะพอแล้วธัญญาจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของหนูแล้ว หมดแล้ว จบตรงนี้เลยเหรอ แล้วไง
สิคอคอคอคอ คออีหนุ่มกูไม่กลับมาแล้วกูไปแล้วกูไปเลย ไปแล้วไปรับเลยใช่ไหม

กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสื้อหลายสีหลายสีนะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เสื้อหลายสีหลายสีนะ